มาดูท่าทีของพระธรรมชโยกันบ้าง

เพื่อขอให้ศาลนั้นมีการยกเลิกหมายค้น

ในการเข้าไปค้นวัดพระธรรมกายได้สี่วันนะครับ
ยื่นคำร้องต่อสารเพื่อขอให้เพิกถอนหมายค้นวัดพระธรรมกายที่สารอาญารัชดาพิเศษครับ
โดยนายทัชนมระบุว่าการยื่นคำร้องครั้งนี้เป็นไปตามการใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย
ซึ่งจะมีการออกหมายค้นจริงหรือไม่ก็ยังไม่มีใครออกมาบอกอย่างชัดเจนนะครับ
ซึ่งเหตุผลในการยื่นคัดค้านแล้วก็ขอสารไต่สวนพยานบุคคลหรือไม่นั้นยังไม่ขอตอบเพราะว่าเป็นเรื่องในสำนวนคดีครับ
และในขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการรอคำสั่งพิจารณาของศาลส่วนแนวทางหลังจากนี้ก็เป็นไปตามแนวทางของกระบวนการทางกฎหมาย
ส่วนกรณีของพระธรรมชโยก็ยังอยู่ในวัดหรือไม่นั้นนายทัชนนท์ปฏิเสธที่จะตอบครับ
เนื่องจากว่าการไปยื่นครั้งนี้เป็นการคัดค้านหมายค้นตามที่ผู้มีอำนาจของวัดมอบอำนาจมาเท่านั้น
สำหรับความคืบหน้าในการประชุมเพื่อหามรือเกี่ยวกับการบุกเข้าไปจับกลุ่มพระธรรมชโย
ในวันนี้ยังไม่มีการประชุมนะครับหรือว่ายังไม่มีการจัดเตรียมกำลังเข้าไปตรวจค้นวัดพระธรรมกายแต่อย่างใด
เนื่องจากว่ากำลังและแผนการนั้นยังไม่สอดคล้องกัน
ส่วนกรณีที่มีเจ้าที่ของวัดพระธรรมกายวางกำลังเฝ้าตรวจตราอย่างเข้มงวดก็เป็นสิทธิ์ของวัดที่สามารถทำได้
ด้านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่า
การกระทรวงมหาดไทยกล่าวก่อนการเข้าร่วมประชุมคอรมอลเพียงสั้นๆบอกว่า
ขณะนี้ยังไม่มีการร้องขอให้ฝ่ายปกครองเข้าไป
กระทรวงมหาดไทยก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับ ไม่อยากพลาดชมรายการชัดข่าวเที่ยงกด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงรวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลายรายการจากทางไทยรัฐทีวีนะคะ